ไทยรัฐมาแล้วครับ

บ การจะไป

ได้ก็ยาวไปเลย

แหมจบ

กันแน่เนาะ

เป็นสาวน้อยแสนสวยไม่ใช่ทำอะไรไม่เป็นนะคะ
ดูสิคะฉาบปูนก็เป็นนะคะทำมาหากินค่ะ
แม่ฉาบดีเรียบไปเลยนะสาวน้อยนะ
ทั้งเก่งและน่ารักจริง
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะคะ
ทุกวันนี้นะครับคนเฉยๆก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ

ก็เรื่องราวดีมาให้คุณผู้ชมได้ชม
หมดเวลาแล้วครับอาทิตย์เป้พิวัตรจาตาลาแล้วครับสวัสดีครับ อืม ขอบคุณ พี่เป้ด้วยเออ เอาเอาเขาก็ทำได้เหมือนกันแต่ผมก็สวยเนาะ เออ ผมสวยมากอยากเห็นหน้าอยากให้ หันหน้ามาดูแล้วเกินเออ อืมนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำได้ทุกอย่างคุณ ผู้ชายไม่รู้ไปไหนหมด สูตรผมสวย มากเออ ต้องสวยแน่